ร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภัสราช่วง
สองวันนี้ฝนเยอะเกือบทุกภาคยกเว้นภาค
อีสานที่ฝนลดลงและเริ่มมีลมเย็น
เข้ามาแทนที่ค่ะฝนที่ยังคงเยอะเกิด
จากลมหนาวจากประเทศจีนที่แผ่ลงมาดันร่องฝนให้เลื่อนต่ำลง
พาดผ่านพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางและภาคตะวันออก
ขณะที่ลมมรสุมฝนประจำฤดูยังคงพัดพาเอาความชื้นปกคลุมพื้นที่อย่างต่อเนื่อง
ทำให้เกิดฝนตกหนักในบางพื้นที่
แต่มีลมกระโชกแรงเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะคะ
ย้ำว่ายกเว้นพื้นที่ภาคอีสานที่ฝนลดลง
เริ่มมีลมเย็นเข้ามาแทนที่ค่ะ
ดังนั้นจุดที่มีฝนตกสะสมระวังน้ำท่วมฉับพลันพร้อมอพยพตลอดเวลานะคะ
วันนี้ค่าเฉลี่ยของฝนอยู่ที่ร้อยละสามสิบถึงแปดสิบของพื้นที่
จุดที่มีฝนและเป็นพื้นที่ริมทะเลคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรค่ะ
คุณผู้ชมคะช่วงนี้อุณหภูมิเย็นสบายเพราะว่ามีฝนตกต่อเนื่อง
เฉลี่ยอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ
กรุงเทพมหานครฝนยังคงเยอะอยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
เผื่อเวลาการเดินทางช่วงหลังเลิกงานด้วยนะคะ
ฤดูฝนเหลือสามสัปดาห์ก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูหนาวชื่อช่วงปลายเดือนนี้